สำหรับประตูแรกของชนะทิพย์สงกระสิน

ในการค้าแข้งแล้วก็ทำประตูแรก

ดันมายิงกันในช่วงนี้ติดติดกันครับ

เจ้าบ้านนำก่อน สองศูนย์ จากเคนยุสุกิโมโตะนาที ยี่สิบ
แล้วก็โทชิยูกิทากางินาที สี่สิบ
เจก็ยังออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเช่นเคยให้กับซัปโปโรนะครับ

โหม่งโอ้โหสุดๆเลยครับประตูแรก
รูปร่างนี่เล็กนะครับแต่ได้ประตูจากการหม่ง
ยิ่งจะเสริมความมั่นใจเป็นสองเท่าเลยครับ
เกมก่อนอันนี้กับซานเฟชเช่ก็มีโอกาสหม่งนะครับ
แต่ว่าไม่ได้ประตูแต่ลูกนี้หม่งคมจริงครับ

สอง เป็นประตูที่จุดความหวังให้กับทางซัปโปโรด้วยครับ

ชนาทิพย์กับประตูนี้
แล้วเกมก็จบลงอย่างสนุกเลยนะครับ

ซัปโปโรนี่ยังไม่แพ้ในซีซั่นนี้

แพ้ทาง แพ้ทางซานเฟชเช่โรชิมานะครับ
ซึ่งจบเกมนี้นะครับทางชนะทิพย์ก็บอกว่า
เป็นแมทแห่งความทรงจำของเขานะครับ
แล้วก็บอกด้วยว่าสนามแห่งนี้จะเป็นที่จดจำนะครับ
ในชีวิตการค้าแข้งตลอดไปเลยครับ
แน่นอนต้องคือต้องกราบสนามเลยครับ

รู้สึกมันเป็นความทรงจำที่ดีของผม
ครั้งหนึ่งในการค้าแข้งนักฟุตบอลอะไรอย่างนี้
ก็เหมือนแบบเราก็ต้องเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กด้วยอย่างนี้
แต่ก็ฟุตบอลมันอีกนานอะไรอย่างนี้
ผมว่าผมต้องพยายามทำให้มันดีขึ้นเรื่อย

เป็นการยิงต่อหน้ามิรวรรณรายวัชด้วยนะครับ
หัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทยที่เดินทางไปติดตามดูฟอร์มของชนะทิพย์และเกมนี้นะครับ
รายวัชเนี่ยก็ได้ชื่นชมนะครับสไตล์การเล่นของชนะทิพย์
แล้วก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะต้องไปดูฟอร์มของธีรสินแดงดา
ที่เล่นกับซานเฟชเช่รวมถึงธีรทรด้วย
กลับมาร่วมทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบหก ในช่วงปลายเดือนนี้ครับยังไงก็ต้องมาแน่นะครับสามซูเปอร์สตาร์ทีมชาติไทยนะครับ

แล้วก็สิบเก้านาทีสามสิบนาที
คู่สองนะครับทีมไทยเจอกาบองนะครับ
ใครแพ้ก็ชิงที่สามนะครับ
วันที่ยี่สิบห้าคนชนะเนี่ยก็ชิงที่หนึ่งนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบห้า ตามเวลาเลยครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ